ตอนนี้ตัวแทนรัฐบาลและผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงจาก ยี่สิบ ประเทศ
กำลังเข้าร่วมการประชุมต่อต้านการก่อการร้ายที่อินโดนีเซียนะครับ
และได้เรียกร้องให้ทุกประเทศร่วมมือกัน
ตัดเส้นทางทางการเงินของกลุ่มก่อการร้าย
แสวงหาความร่วมมือด้านข่าวกรอง
และหามาตรการต่างในการสกัดกั้นการก่อการร้าย

กลุ่มก่อการร้ายใช้ในการปล่อยข่าวแล้วก็สื่อสารกัน
รวมทั้งการทลายแหล่งเงินสนับสนุนให้กลุ่มก่อการร้าย

โดยนายวิรันโต้รัฐมนตรีความมั่นคงของอินโดนีเซีย

สกัดกั้นเส้นทางเงินสนับสนุนของกลุ่มก่อการร้ายเป็นสิ่งสำคัญ
ซึ่งจำเป็นต้องได้รับความร่วมมือกันในหลายทาง

ขณะที่นายยูซุปคัลลารองประธานธิบดีของอินโดนีเซีย
ระบุว่าแค่เพียงการตัดเส้นทางทางการเงินของกลุ่มก่อการร้ายแค่เพียงอย่างเดียว

สิ่งสำคัญคือการเข้าใจหลักการและก็แนวคิดของผู้ก่อการร้าย
ซึ่งจะทำให้สามารถป้องกันการโจมตีในอนาคตได้ถูกต้อง
โดยในการประชุมครั้งนี้ออสเตรเลียและประเทศพันธมิตร
สิงคโปร์มาเลเซียไทยแล้วก็ฟิลิปปินส์
ก็จะร่วมกันเปิดเผยรายงานการประเมินความเสี่ยง
กลุ่มทุนต้องสงสัยที่ให้การสนับสนุนการก่อการร้ายในภูมิภาค
ซึ่งก็นับเป็นครั้งแรกนะครับที่จะมีการทำรายงานเรื่องนี้ในภูมิภาค
ขณะที่นายไมเคิลคีแน่นรัฐมนตรียุติธรรมของออสเตรเลีย
เชื่อว่าเอกสารนี้จะมีประโยชน์ต่อหน่วยงานความมั่นคงของประเทศต่าง
ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่จะมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้น
จากนี้ยังมีภัยจากการเข้าใช้สกุลเงินดิจิตอล
อย่างการใช้บิตคอยน์ซึ่งยากที่จะตรวจสอบ
จากนี้ก็ยังต้องจับตาดูความเคลื่อนไหวเงินที่ผิดปกติของบุคคลทั่วไป
เพราะว่าอาจจะมีการนำเงินไปใช้ก่อเหตุโจมตีแบบเดียว
อย่างที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งในยุโรป
โดยหลังการประชุมเสร็จสิ้นในวันพฤหัสบดี
ที่ประชุมก็จะมีการออกแถลงการร่วมกันครับ